เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เขาดินกัน

สิ้นเดือนสิงหาคมนี้

หรือว่าสวนสัตว์ดุสิตที่เรารู้จักกันนะคะ

ถือว่ามีเรื่องราวต่างเยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็เป็นสถานที่ในความทรงจำของเด็ก ๆ จริง ๆ ชอบ สิหลาย ๆ คน ชอบ ค่ะ ไป งั้นเราต้อง รีบ ไปนะ ภายใน เออภายในสิ้นเดือนนี้คือที่นี่ค่ะ มันมีความทรงจำเยอะ แล้วก็เด็ก ๆ ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับชอบไปไหม ชอบไหมชอบเออเหมือน ผมเลยคุณ วันหลังไปเที่ยวด้วยกัน เออ เออนะ ครับอืมชอบมากดิฉันเป็นคนชอบสวนสัตว์อยู่แล้ว เนี่ยเราไปเขา ดินด้วยกันเนี่ยแหละ
ชนิดต่างๆ เขา ก็มีความสุขเขาก็สนุกสนาน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะพาข้ามประตูกาลเวลานั่ง time machine ย้อนไปไปดูเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกัน ติดตามพร้อมกันจาก ใช่ครับครับ

อย่างดี และหลังจากเสด็จนิวัตประเทศไทย จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นในเขตพระราชฐาน พระราชอุทยานสวนดุสิต ด้วยการขุดสระน้ำใหญ่ประกอบคูคลองระบายน้ำและถนน นำดินมาถมเป็นเนินเขาเกาะกลางน้ำ เรียกว่าเขาดิน พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลูกพันไม้นานาชนิด และเลี้ยงสัตว์จำนวนไม่มากนักสำ

ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะถือเป็นปีแรกนะคะที่เขาดินวนาหรือสวนสัตว์ดุสิตเปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชม ซึ่งถือเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ภายในเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่แห่งนี้มีสถานที่เป็นจุดประวัติศาสตร์ทั้งหมด แปด จุดที่ใครมาเที่ยวเขาดินแล้วจะต้องมาเยี่ยมชมค่ะ โดยเฉพาะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าจุดเกาะกลางเขาดิน ถือเป็นจุดกำหนด

ปี ยืนต้นสูงเด่นสง่าบนเนินเขาดินใกล้กับน้ำตก และด้านหน้ามีศิลาสลักอักษรจารึกให้เห็นถึงความเป็นมาของต้นสักทองเก่าแก่ต้นนี้
หลุมหลบภัยสาธารณะอีกหนึ่งพิกัดที่ใครหลายคนเข้ามาชม สร้างขึ้นราวๆปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนในบริเวณใกล้เคียงได้เข้ามาหลบภัยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน
พอเราเดินผ่านซุ้มเข้าไปก็จะเห็นภูเขาจำลอง มีต้นไม้ปกคลุมเขียวขจีอยู่ด้านบน และรอบๆก็จะมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง
พอเราเข้ามาในหลุมหลบภัยนะคะ เราก็จะเห็นว่าหลุมหลบภัยนี้นะคะ มีความกว้างสามารถจุคนได้ถึง หกสิบ คนค่ะ
หลุมหลบภัยแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะถูกปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ประชาชนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ดุสิตเข้ามาเยี่ยมชม
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยค่ะ
ต่อมาที่นับว่ามีความสวยงามและเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นเอกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด นั่นก็คืออาคารเรือนกระจก
เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวติดดินสไตล์กลึงยุโรป หลังคาปั้นยา ประดับด้วยไม้ฉลุโดยรอบชายคา
โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเกียรติบัตร รางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ให้อาคารเรือนกระจก
และเมื่อเดินเข้าไปชมด้านในก็จะเห็นนิทรรศการภาพถ่ายที่หาดูได้ยากตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งเขาดินวางแสดงเรียงรายอยู่
รวมถึงภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นณเขาดินแห่งนี้
วัชรพงษ์ชัยนาม บุญมีกาสอนเส ถ่ายภาพ สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน